แต่ว่าเราเต้นกันไปเยอะแล้วถ่ายรูปกันไปเยอะแล้ว
ฉันขอพาคุณสองคนไปหาอะไรที่มัน

สดชื่นจี๊ดจ๊าดถึงใจ
ไปที่จังหวัดราชบุรีจ้ะ

ร้านเนี่ยอยู่ที่หมู่ห้าตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธาราม
จังหวัดราชบุรี
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจุธามาศนิยายนะคะ

คุณอ้อเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นคนรักสุขภาพด้วย
ชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบดื่มน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพมากเลย
จนเมื่อหกปีก่อนเธอบอกว่า
รู้สึกอิ่มตัวกับงานที่ทำแล้ว
ก็เลยตัดสินใจลาออกเลยค่ะ
แล้วก็ทุ่มเททดลองคิดสูตรน้ำปั่นเพื่อสุขภาพด้วยตัวเอง

ก็เริ่มมาเปิดร้านขายพร้อมกับโซโลแกนเก๋ของเขา
คือผักผลไม้สดปั่นเพื่อสุขภาพ

พ่อเก๋มาก
แต่ช่วงแรกเขาบอกมีปัญหาเหมือนกันนะ
ยังไงเพราะว่าเขาขายได้วันหนึ่งไม่ถึงสามสิบแก้วอะคุณ

เลยลองคิดค้นสูตรเพิ่มเติมดูซิ
ซึ่งปัจจุบันนะคะน้ำปั่นของเขามีประมาณห้าสิบเมนู
แล้วขายในราคาแก้วละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง

จากวันหนึ่งขายได้ไม่ถึงสามสิบแก้ว
ตอนนี้ขายได้วันละสองร้อยถึงสามร้อยแก้วแล้วจ้า
ส่วนเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนี่อย่างที่บอกเปรี้ยวปากมาเลย

แล้วก็โรยพริกเกลือด้านบนด้วยนะคุณ

คือเป็นสูตรที่ทางร้านเขาคิดค้นเอง
เขาจะนำตะลิงปลิงที่มีรสชาติเปรี้ยวนี่นะคะ
ปั่นผสมกับสับปะรดปัตตะเวียค่ะ
แล้วก็จะได้รสชาติที่เปรี้ยวหวานลงตัวพอดีโอ้น้ำลายแตกไปเลย

ทำให้รสชาติมันอร่อยจี๊ดจาดถึงใจแล้วก็สดชื่นด้วย
บอกเลยว่าเมนูนี้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นชอบมากเลยนะ
คือเขาบอกพอได้กินแล้วเนี่ยเขาจะติดใจ

ที่ร้านก็จะเน้นเรื่องของความสดด้วยของผลไม้นะคะ
ความสะอาดของวัตถุดิบต่างต้องมีการคัดสรรเป็นอย่างดี
เพราะคำว่าสุขภาพต้องดีที่สุด
ใส่ใจในทุกแก้วที่ปั่นแล้วก็รสชาติความอร่อยก็จะตามมานะคะ
ทานค่ะถ้าใครอยากลองไปลิ้มชิมรสแบบจี๊ดจ๊าดกับเมนูตะลิงปริงปั่น
โรยพริกเกลือแบบนี้ไปกันได้ที่ร้านน้ำปั่น
สมูตตี้ วี ไอ พี ปั่นได้หมดสดพอ
อยู่ที่ตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีจ้า

โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วน้ำลายไหลเลยอะค่ะ